ไปต่อที่เรื่องของเทพเจ้าพลูโตกันหน่อย

ที่นครสวรรค์เขาบอกว่านี่คือประตูมิติ

แล้วไปเจอกับหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มเขากระลาเขาบอกว่า
เทพเจ้าให้พวกเขาติดต่อได้เพียงกลุ่มเดียว

ให้คุณผู้ชมตัดสินเองว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
หรืออย่างไรเพราะว่าเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะมันมีคลิปที่คนเข้าทรงนะ
แต่เรื่องนั้นมันผ่านไปแล้วนะแต่นักข่าวเราเนี่ยตามต่อไปเจอกับคนคนหนึ่งชื่อว่านางสมจิตแร่เพชร
เป็นสมาชิกกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัย

แล้วบอกว่าเทพเจ้าภูโตหรือเทพภูโตเนี่ย

วิวัฒนาการสูงกว่าโลกมนุษย์มาก

โดยให้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
เพราะต้องการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากภัยทั้งหมดทั้งมวล

ยังมีเทพเจ้าเทพจากดาวเคราะห์อื่นอีกมากมาย

แล้วเหตุผลที่ดาวพลูโตหรือว่าดาวเคราะห์อื่น
สื่อสารกับพวกเขาได้นะเนี่ยเพราะว่ากระแสจิตตรงกัน
เพราะไม่อยากให้รู้เรื่องของวิวัฒนาการที่ล้ำสมัยของพวกเขา

แล้วสุดท้ายพอคุยไปคุยมาเขาตัดสายนักข่าวทิ้งไปเลย

เขาเตือนคนทั้งโลกเพราะเรื่องนี้จะต้องออกต่างประเทศด้วย แล้วทำไมเขาไม่ไปติดต่อกับองค์การ
อวกาศนาซ่าครับผมซึ่งเขามีวิทยา

ก็ใช่แต่ว่าเพราะว่าพ่อเขาบอกแล้ว เขาไม่เข้าใจเรื่องจิต
เขามาติดต่อทางจิตนะ เพราะว่าต่างดาวเขามีเทคโนโลยีสูงกว่าเราเยอะ แต่ จิตเขาก็สูงกว่าเรา เพราะฉะนั้น

เขาเป็นยังไงครับ รูปร่างของดาวพลูโตเนี่ยดาวพลูโตเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีอายุยืนนะเป็นหมื่นปีแกไปเห็นเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาอยู่ในกายละเอียดเราก็ไม่เคยสัมผัสกายละเอียดที่ว่า เขาไม่ได้มีกายหยาบอย่างเราแล้วนะคือเขาปฏิบัติจนละเอียดแล้วจะเข้านิพพานแล้วอะ
อันนี้ได้คุยกันกับคุณสมจิตซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มเขากระลา
ทีนี้คุณกิติศักดิ์ตามต่อบุกไปเลยครับที่สำนักปฏิบัติธรรมเขากลา

เนี่ยก็ไปถึงทางขึ้นเขาก็จะมีป้าย

ด้านบนยอดเขาก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
แล้วก็พื้นที่บางส่วนกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
แล้วก็มีคนเดินเข้าเดินออกไปทำวงทำบุญ

ก็มีอาจารย์เจริญแร่เพชรรักษาการ

เขาก็ไม่ได้ลงมาพูดคุยนะครับ
ก็เข้าไปสอบถามอาจารย์เจริญข้างใน

เชิดชื่นสำนวนซึ่งเป็นคนบุกเบิกติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวด้วย
หลังพ่อตาเขาเสียชีวิตไปเขาก็ทำหน้าที่
เขาเรียกว่าแผ่กรรมรักษาโรคต่างให้กับคนทั่วไป

เลยทำให้เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมันมีอยู่จริง

จุดเริ่มต้นเขาใช้พลังจิตรักษาคนได้นั้น

ส่งกระแสจิตมาสั่งให้เขาช่วยเหลือคน
เขาก็เลยเริ่มใช้พลังจิตที่คุณผู้ชมเห็น
ไล่มนต์เอามือลูบลูบลูบ
รักษาให้คนหายจากอาการเจ็บป่วยเมื่อยล้าต่าง
ซึ่งวิธีการรักษานั้นจะให้คนป่วยนั่ง
แล้วก็ถือพระพุทธรูปที่หน้าตัก

แผ่กระแสจิตแผ่มนต์อะไรตามร่างกายของคนป่วย

เราต้องไปถามผู้รู้อีกคนนึงแล้วกัน

คุณผู้ชมรู้จักใช่ไหมหมอปลามือปราบสัมภเวษี

หมอปลาแน่นอนเขาก็เป็นคนที่ทำรายการมือปราบสัมภเวษี
ก็จะไปทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นแก้กรรมแก้คนเรื่องของวิญญงวิญญาณอะไรก็ว่ากัน
ปลาก็จะมีเขาจะมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับว่าเรื่องงมงายมันคือเรื่องงมงายไม่เกี่ยวข้องกันนะ
หมอปลาเคยพูดว่าแล้วพูดมาหลายครั้งแล้วว่า
เรื่องร่างทรงเป็นเรื่องหลอกลวงและหม่อมเมา
คราวนี้มันมาไกลมากเลยจากดาวภูโตเนี่ย
และส่วนที่บอกว่าลงมาเพื่อสั่งสอนให้คนทำความดี
ซึ่งความจริงนั้นทุกศาสนาก็สอนให้คนทำความดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องรอให้เทพหรือว่าร่างทรงมาบอก
ถ้าร่างทรงดาวภูโตมีอยู่จริง
บอกว่าจะมีภัยพิบัติต่อโลก
ระบุมาเลยว่ามันเกิดที่ไหนเวลาไหนตอนไหน
ถ้าแม่นจริงบอกมาสิ เอออย่ามาบอกลอย
ลอยไม่ได้ไปฟังเสียงหมอปลานะครับ
ผมคิดเห็นว่าคนพวกนี้ เป็นพวกหลอกลวงคน
โดยใช้จิตวิทยาในการพูดจาให้ดูดี ให้มีความน่าเชื่อถือ
แต่สิ่งที่ทุกพวกนี้ทำอยู่เนี่ยโกหกและหลอกลวงคน
ผมถามว่าเทพมาตั้งไกลมาตั้งแต่ดาวพลูโต
มาถึงเมืองมนุษย์ปั๊บบอกว่าทุกคนต้องทำดีนะ
เพื่อเอาฟาร์มดีเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุ
ลายเหตุกับประเทศของเราเอง
มึงบ้าเปล่าเทพ มึงมาถึงมึงพูดได้แค่เนี้ย
เรื่องการทำดีเนี่ยศาสนาก็สอนอยู่แล้ว
แล้วกฎหมายก็บังคับให้ทุกคนทำดีอยู่แล้ว

มาอุตส่าห์ไกลมาถึงปั๊บบอกว่าทุกคนต้องประพฤติปฏิบัติดี
เทพปัญญาอ่อนไหมอะทุกวันนี้ใครก็พูดได้ เหลือเกิน
แต่ต้องขออนุญาตแบบนี้ว่าการที่เรานำเสนอข่าว
เราไม่ได้ไปโจมตีฝากฝั่งที่เขาเชื่อว่าร่างทรงหรือว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง

คือก็นำเสนอสองฝ่ายแหละค่ะว่าฝ่ายที่เชื่อเขามองว่ายังไง

คือมันมี record ถ้าพูดถึงในระดับโลกเลยนะคะ
มันก็มีคนที่แบบออกมาให้ข้อมูลต่างนานา
มีภาพมีคลิปอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเรื่องร่างทรงเราต้องแยกออกจากกัน
เราไปฟังอีกหนึ่งคนอดีตนักแสดงคนนี้ที่มีชื่อเสียง
แน่นอนคุณผู้ชมรู้จักคุณพีชทองเจือ
แล้วก็ศึกษาเรื่องของมนุษย์ต่างดาวมาตลอดนะครับ
เรื่องของความเชื่อความลี้ลับเรื่องของปรากฏการณ์ต่าง
จนถึงวันนี้ก็ยังหาคำตอบและหลักฐานที่ชัดเจนไม่ได้๑๐๐
จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ด้วยเหตุผลนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันก็ทำให้เขาสนใจในการศึกษาว่า
มันมีจริงไหมมันเกิดขึ้นจริงไหม
แต่ยอมรับว่ายังไม่เคยเห็นมนุษย์ต่างดาวด้วยตาของตนเอง
และสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ประเด็นก็คือว่าผมเองเนี่ยไม่เคยเจอมนุษย์ต่างดาว

แต่เป็นคนที่ชอบมองท้องฟ้าแล้วก็ได้เห็นปรากฏการณ์ต่าง
ที่มันอธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไรหลายครั้ง
เช่นถ้าเป็นกลางคืนก็จะเห็นดวงไฟต่างที่มันขยับไปมา
แล้วก็สุดท้ายก็จะขยับไปมา

เครื่องบินคือมันจะบินจากน่านฟ้าฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง

ถึงเวลาเขาก็จะวาบหายไป
แล้วก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปไว้ได้ก็มีนะในต่างประเทศก็มีนะ
คือร่างทรงกับมนุษย์ต่างดาวคนละเรื่องกัน
คุณชี้บอกว่าณตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ
ตกลงแล้วว่าเขามาทำไมมาเพื่ออะไรมีอยู่จริงไหม
แล้วมานานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบแต่ก็ยังคงมีคำถามที่นักวิทยาศาสตร์
คือถ้าโลกมนุษย์เรามีมนุษย์อย่างเราเราอยู่กันเยอะ
ฉันก็เชื่อว่าดาวอื่นมันต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้บ้างเหมือนกัน
อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวสำหรับพวกเขาก็ได้นะ
ค่ะในฐานะคนที่ไปเยือนใช่ไหม
คุณผู้ชมแต่ว่าเราในฐานะสื่อมวลชนก็พยายามที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะคะ